ชมงานประเพณีบุญคูณลาน
ของชาวอำเภอคล้องชัยจังหวัดกาลสินนะคะ

จัดทำขึ้นก็เพื่อเป็นการทำบุญขวัญข้าว
หลังจากที่เสร็จสิ้นฤดูการเก็บเกี่ยวนั่นเองนะคะ
เพื่อความเป็นสิริมงคลให้แก่ชาวนาชาวไร่
ชาวบ้านจำนวนมากจากทุกหมู่บ้านและทุกตำบล
ในพื้นที่อำเภอคล้องชัยจังหวัดกาลสิน
พร้อมใจกันเข้าร่วมงานประเพณีบุญคูณลาน
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่บริเวณสนามหน้าที่ว่าการอำเภอฆ้องชัยค่ะ

เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชาวนา
และมอบพันธุ์ข้าวมงคลให้กำนันทุกตำบล
เพื่อนำไปแจกจ่ายให้ชาวบ้านในพื้นที่
การประกวดขบวนแห่บุญคูณลาน
การออกร้านจำหน่ายสินค้าโอท็อป

ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะได้รับความสนใจจากชาวบ้านในอำเภอใกล้เคียง
มาร่วมงานกันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะ
โดยจุดมุ่งหมายสำคัญของการจัดงานประเพณีบุญคูณลานนะคะ
หลังเสร็จสิ้นฤดูเก็บเกี่ยวก็เพื่อแสดงออกถึงความเคารพบูชาต่อข้าว
ที่ถือเป็นปัจจัยยังชีพอันสำคัญของชาวอีสาน
จากชาวอีสานมีอาชีพหลักก็คือการทำนาปลูกข้าว
จึงมีความเคารพผูกพันต่อข้าวและต่อการทำนานั่นเองค่ะ
ยังเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของท้องถิ่นให้คงอยู่สืบไปนะคะ
และยังช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวอีกด้วยค่ะ
ในขบวนนี้นะคะก็มีกิจกรรมการตีกรองยาว
แล้วก็การแสดงการละเล่นต่างมีการรำด้วย
เป็นการรำแพรวากาลสินเพราะว่าที่กาลสินของขึ้นชื่อของเขาก็คือผ้าแพรวา
ก็เลยมีการทำโชว์หรือว่าการแสดงการละเล่นการรำขึ้นมาเป็นเกี่ยวกับผ้าแพรวา

ใช่ค่ะก็จะมีประเพณีดีแบบนี้
ทุกจังหวัดเราก็จะเติมเต็มข่าวสารวันใหม่ให้เบิกบานแบบนี้ในเช้าสดใสขึ้นทุกๆวันนะคะ